มาดูเรื่องของความสูญเสียจากโควิดสิบเก้าหน่อยคุณวราพร
คือลูกบ้านนี้ลูกสาวบ้านนี้เสียทั้งคุณพ่อเสียทั้งคุณแม่จากโควิดสิบเก้า
มันก็ช้ำที่สุดในชีวิตอยู่แล้วฮะปรากฏว่า สร้อยพระเก่าแก่ที่ทั้งสองท่านน่ะ
ใส่ตอนไปโรงพยาบาลหาย นี่แหละฮะ ของแทน ใจก็หายไปด้วยนี่นี่น้องคนนี้นะ โอ้โห ของแทนใจ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนางวิไลลักษณ์นะครับคำโพอายุสี่สิบห้าปี
ท่านเป็นลูกสาวของนายวาทินลาบสมทบอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
และนางอำพรลาบสมทบอายุเจ็ดสิบสองปี
วันนี้เธอไปพบพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดครับเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม
หลังจากวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาเธอเข้าแจ้งความมาแล้ว
ทรัพย์สินของพ่อกับแม่ประกอบด้วย
สร้อยคอทองคำหนักสามบาทหนึ่งเส้นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
เลี่ยมทองห้าองค์ซึ่งเป็นพระเก่าแก่
อย่างหลวงปู่ทิมสี่องค์หลวงปู่ทวดหนึ่งองค์
รวมทรัพย์สินมูลค่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
ประมาณสัก หกแสนสองหมื่นสามพัน บาทได้

เข้าไปรักษาอาการป่วยโควิดสิบเก้า

แล้วต่อมาทั้งคู่ก็เสียชีวิตด้วยครับ
นายวิไลลักษณ์ขอไปฮะนางวิไลลักษณ์
เล่าบอกว่า ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
เอาพ่อเอาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนี้

กรกฎาคมพ่อเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทรัพย์สินของพ่อเอาไว้

ที่ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ในห้องพิเศษ

ต่อมาสิบสองสิงหาคมครับ
โรงพยาบาลจะย้ายแม่ของเธอ

ปรากฏว่าทรัพย์สินที่เก็บเอาไว้ในกระเป๋า

หลังจากที่แม่ทราบว่าทรัพย์สินของท่านเนี่ย

แม่เสียใจอาการยิ่งสุดครับ
กระทั่งท่านเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ

นะครับตัวแทนของโรงพยาบาลแล้วก็ฝ่ายกฎหมายนะครับ
มาที่สพปะเก็ตเพื่อพูดคุยและตกลงเรื่องค่าเสียหาย
กับลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
โดยใช้เวลาพูดคุยกันอยู่นานกว่าสามชั่วโมง
ได้ข้อสรุปว่าโรงพยาบาลยินดีชดใช้ค่าเสียหาย

ก็ให้สพปรักเก็ตเร่งติดตามครับ
แล้วก็มีข้อตกลงว่าถ้าได้ทรัพย์สินคืนมา
จะคืนเงินที่ทางโรงพยาบาลจ่าย
จ่ายคืนว่างั้นเถอะถ้าได้ของคืนแล้วเนี่ย
ผู้เสียหายบอกว่าพอใจกับสิ่งที่โรงพยาบาลรับผิดชอบ

ที่ติดตามทรัพย์สินของพ่อของแม่เธอ
คืนมามากกว่าเพราะมันเป็น

หลังจากต้องเสียคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วครับ
สำคัญก็คือประเด็นของหาย

มันก็อาจจะเกิดกับคนอื่นได้อีกด้วยนะคะ